ช่วงเวลาแบบนี้ลองกินอันนี้ดูไหมคอหมูอบโอ่ง
เรามีร้านมาแนะนำจากไทยรัฐนะครับที่จะช่วยโปรโมทสู้โควิด
เอาไปดูหน้าค่าตากันหน่อยนะครับกับร้านร้านนี้
คอหมูอบโอ่ง จากร้านลาบแซ่บอีหลีแบริ่งหอมกลุ่นจากเตาโอ้โหส่งถึงคุณเลยทีเดียว จาก
ต้องบอกหอมจากโอ่ง เออจริงต้องหอมจากโอ่งไม่ใช่หอมจากเตา
แต่ยังไงซะเนี่ยเอกลักษณ์ความหอมนี่แหละครับที่ทำให้เขาขายดี
และความอร่อยที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าอะไรราคาเขาถูกถูกเขาบอกว่าเริ่มต้นแค่หกสิบบาทเท่านั้นเอง
อยากซื้ออยากสั่งไปกันเลยครับลองสั่งกันได้เลยเอาให้ถ่าย รูปก่อนนะหนึ่ง สอง สาม นี่ หนึ่ง สองสาม แช
ฝากร้านกันไปเข้าไปดูกติกากันได้เต็มที่เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทรีวิวสินค้าแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย